และเมื่อวานนี้ข้อมูลจากอายการกลับมาถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะเห็นแย้งการสั่งฟ้องและไม่สั่งฟ้องของอายการ
เป็นการรวบรวมความคิดเห็นกันเพื่อทำเอกสารกลับไปที่อายการอีกที นะครับ
ก็ก่อนหน้านี้ทาง พนักงานสอบสวนสั่งฟ้องข้อหานายเปรมชัยไปสิบข้อหา
พนักงานอายการก็มีความเห็นสั่งฟ้องไปหกแล้วก็ไม่สั่งฟ้องห้า
ก็ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
จะต้องลงความเห็นส่งกลับไปให้อายการต่อ
พลตำรวจเอกศิวราบรังสิพรามนกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรียกประชุมตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีในนายเปรมชัยและพวก
คดีล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่

โดยพลตำรวจเอกศีวราเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุม
มีความเห็นแย้งกรณีที่อายการภาคเจ็ด
ไม่สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่คนทุกข้อหา

นายเปรมชัยก็ไม่โดนอายการสั่งฟ้องเหมือนกัน
นั่นก็คือข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่า
ซึ่งอายการสั่งฟ้องเฉพาะนายธานีทุมมาศคนเดียว

พนักงานสอบสวนของตำรวจเห็นว่าทุกคน
มีการแบ่งหน้าที่กันทำในขณะที่เข้าป่านะ
ดังนั้นจึงถือว่าเข้าข่ายร่วมกันกระทำความผิด
ในข้อหาเดียวกันทุกคน
รวมถึงข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าด้วย
ส่วนกรณีอายการสั่งไม่ฟ้องเรื่องการเข้าไป
และนำอาวุธเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
กฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อย
มาตราห้าและพรบป่าสงวนแห่งชาติ
มาตรา สามสิบเจ็ด กำหนดไม่ให้นำวัตถุระเบิด
ประทัดยาเบื่อยาเมาหรือว่าสิ่งอื่นที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าเข้าไป
แต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
กรณีนี้พนักงานสอบสวนไม่พบการยื่นหลักฐานการขออนุญาต
จึงเห็นว่าผิดตามกฎกระทรวงนะครับ
โดยจะส่งความเห็นแย้งกลับไปยังอายการในวันนี้แหละครับ สิบ เมษายนในช่วงเวลาก่อนเที่ยง
ส่วนอายการสูงสุดจะมีความเห็นอย่างไร
ตำรวจก็ไม่สามารถก้าวล่วงได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการทำหน้าที่ของอายการสูงสุด
ในการที่จะตัดสินต่อไปนะครับ ขณะนี้
ขณะเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าในฝากฝั่งของเจ้าสัวเปรมชัยด้วยนะ
เพราะว่านายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวก
ก็เดินทางไปยังศาลจังหวัดทองผาภูมิ
เพื่อเป็นการรายงานตัวในวันครบกำหนดการนัดฝากขัง
ครั้งที่ห้าก็คือหกสิบวันนะครับ
ก็ไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิที่ห้องพิจารณาคดี
ต่อไปใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ
ทั้งหมดก็เดินทางลงมาจากศาลแล้วก็ขึ้นรถกลับทันที

ซึ่งเป็นทนายความที่ไปด้วยครั้งนี้นะฮะ
ก็เปิดเผยนะครับว่าคดีของนายเปรมชัยและพวก
ก็สามารถยื่นฝากขังทั้งหมดได้เจ็ดครั้ง
และข้อหาเพราะข้อหามีอัตราโทษสูงสุดคือจำคุก สิบ ปี
ครั้งนี้เป็นการมาตามนัดฝากขังครั้งที่ห้าแล้วนะครับ

จะต้องมารายงานตัวต่อสารจังหวัดทองผาภูมิในนัดต่อไป
คือครั้งที่หกในวันที่สิบแปดเมษายนนี้นะครับ
เมื่อวานก็นายเปรมชัยเจ้าสัวเนี่ย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชนนะฮะ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนก็เดินทางมาด้วยรถตู้คันเดียวกัน